มาดูเรื่องนี้กันหน่อยสำหรับคนที่ไปใช้บริการของคลินิกศัลยกรรมนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นให้เตือนกันบอกว่าดูให้ดีว่าคลินิกนั้นเป็นคลินิกเถื่อนหรือเปล่า
ได้รับอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าแต่คราวนี้ต้องดูไปที่หมอที่อยู่ในคลินิกเลยค่ะ
คือหมอเนี่ยไม่ใช่หมอจริงมีการปลอมใบรับรองเพื่อที่จะนำมาสมัครงานที่คลินิกนะคะ
เนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจปคบร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพไปจับกลุ่มนะคะ
ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นหมอเสริมความงามเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จบหมอนะเหมือนกำลังจะฉีดอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนที่มาใช้บริการในคลินิกอะค่ะ
โอ้โหเราเรารู้อย่างนี้แล้วเราหวาดเสียวแทนเลยคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะเนี่ยค่ะ
เขาทำเหมือนหมอ กำลังจะทำหัตถการเหมือนคุณหมอเลย
แต่เธอไม่ได้เป็นหมอ เธอเนี่ยใช้เอกสารปลอมว่าเธอเนี่ยเป็นหมอจบหมอแล้วมาสมัครงานที่คลินิกแห่งนี้นะคะ
แล้วตำรวจรู้ได้ยังไงทำไมถึงตามไปจับได้นะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาโพสต์รูปของตัวเองตอนที่โพสต์ก็ใส่เสื้อกาวของคุณหมอด้วยนะคะ
ตำรวจจำได้เพราะว่ามีพิรุษตรงชื่อบนเสื้อเนี่ย
ไปตรงกับหมอคนอื่นที่เขามีตัวตนอยู่จริงเนี่ยค่ะตำรวจก็เลยสืบ
แล้วก็จนกระทั่งรวบรวมไปจับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะปคบเนี่ยตอนนี้นะคะ
ร่วมกับสบสเข้าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วสอบสวนพบว่านางสาวนัชชานันนะคะ
ก็ไปโพสต์กระทู้ในเว็บไซต์อ้างว่าตนเองนั้นเปิดคลินิกเสริมความงาม
คือวิธีอันนี้วิธีของเขานะเขาจะไปโพสต์บอกว่าตัวเองเนี่ยจะเปิดคลินิกเสริมความงาม
ต้องการรับสมัครแพทย์มาทำงานให้ส่งเอกสารมาให้ทางไลน์
คนก็มาสมัครใช่ไหมคะแพทย์ก็มาสมัครเขาก็จะคัดเลือกแพทย์หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวเองค่ะ
แล้วก็เอาเอกสารของแพทย์คนนี้มาใช้ในการสมัครงานในคลินิกเสริมความงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกหลายแห่งเลยที่ไปสมัครเนี่ยค่ะเอาเอกสารของแพทย์ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนตัวเองไปสมัครงานนะคะ
มีการตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่านางสาวนัชนันเคยถูกดำเนินคดีสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ความผิดฐานร่วมกำนันข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ช่อกงประชาชนแล้วก็ประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมตอนนั้นสารพิพากษาจำคุกเจ็ดปี
ครั้งที่สองทำอีกเมื่อปีห้าเก้าความผิดเหมือนครั้งแรกเป๊ะ
กรรมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ รวมๆแล้วเนี่ย
จะต้องจำคุกอีกไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะ เรื่องนี้นะคะ
ทางพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัตินะคะบอกว่าก่อนที่จะตัดสินใจ
เลือกใช้บริการสถานเสริมความงามเพราะฉะนั้นเราในฐานะผู้ที่ใช้บริการเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจซะก่อนนะคะ ตรวจสอบได้ที่ไหนก็คือเว็บไซต์ของแพทยสภานะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะคุณผู้ชมไปตรวจสอบได้นะคะที่เว็บไซต์นี้นะคะ
แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักสถานพยาบาลไปตรวจสอบข้อมูลสถานเสริมความงาม
ถ้าไม่มีข้อมูลอาจจะเป็นคลินิกเถื่อนได้หรือถ้าเจอนะคะ
ก็แจ้งได้ที่สายด่วนปคบหนึ่งหนึ่งสามห้าค่ะ